สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ อ้าวมาค่ะ
วันพุธ วันพุธวันฝนตกอากาศดีดีทำให้คนเพ้อเพ้อ
อุ้ยทำไมใครเพ้อคะ เพี้ยนเพี้ยนอะหายไปไหนล่ะ
เธอดูสิอ้าวจี้ไม่อยู่จีจีจีจี
หรือพีจีจีอ๋อเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นจีจีคล้ายน้องพีพี
ค่ะอันไหนจีจี
นางสวย นางตัวเล็กกว่าผู้หญิงอะ แองจี้ แองจี้นี่คือวันนี้มาตั้งแต่
มาตั้งแต่กี่โมงแองจี้ วันนี้หนูมากี่โมงคะ หนูมาแต่งตัวกับแต่งชุดนี่กี่โมงคะวันนี้
มาตั้งแต่บ่ายสองค่ะ โอ้โหชอบจริง อ่าได้ ไม่เหมือนตรงไหนปากกาวงแม่เห็นไหม
ยืนยืนไว้เดี๋ยวให้คุณผู้ชมเอาปากกามาวง อืม ไปตามหาเสื้อตัวนี้แล้วนะ
รัศมีแขไปตามตัวหาซื้อตัวนี้ละ อืม ก็มันไม่มีไซส์หนูแม่หนูก็ไปประตูน้ำไง
ไม่ใช่แต่รัศมีแขมตามหาอยู่แขใส่แล้วจะเป็นยังไงอะ นี่แองจี้เขาอุตส่าห์ adapt นะ
เอาเสื้อเอาไปหาไอ้ตัวข้างบนมาเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอชุด

มันคุณต้องร้องเพลงนี้ที่มันกำลังฮิตนี่ไง

เร็วขึ้น อ๋อ ต้องเปลี่ยนนิดนึงอะ พีพีไปนั่งกับพื้นแล้วงงมาก ผู้สาวแต่งตัวนะสวยงามนะคะ ความ พีพีไงเกาะไง

ว่าสี่วันติดกันแล้วนะคะหลักหมื่นขึ้นไป
ทางด้านผู้อำนวยการกองระบาดวิทยากรมควบคุมโรค
นายแพทย์จักรรัฐพิทยาวงอานนท์ท่านก็มีการบอกอะค่ะ
ให้สัมภาษณ์บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
สถานการณ์ทั่วโลกทางยุโรปแล้วก็อเมริกาในช่วงนี้เนี่ย
อยู่ในช่วงขาลงแล้วนะคะก็คือมีการติดเชื้อลดลง
แต่ทางเอเชียแล้วก็ไทยตอนนี้อยู่ในช่วงขาขึ้น
เราก็เลยจะเห็นว่าตัวเลขพบสูงขึ้น
ปัจจัยหลายอย่างของในประเทศไทยเองจริงก็ต้องบอกว่า
ตั้งแต่ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนอะเราก็มีการเดินทางกลับบ้านกัน
แล้วก็ช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาเป็นช่วงหยุดยาวกันด้วย
สำหรับหลายคนมีการเปิดกิจกรรมมากขึ้น
มีกิจกรรมทางสังคมที่ตอนนี้เนี่ยก็คือมาทำรวมตัวกันมากขึ้น
เหลือเพียงแค่ผับบาคาราโอเกะค่ะที่ยังไม่ได้เปิด
แต่หลายร้านก็มีการปรับเปลี่ยนออกมาเป็นรูปแบบของร้านอาหาร
ดังนั้นเนี่ยนายแพทย์ก็เลยบอกว่าเราใช้ชีวิตกันดูเป็นปกติแล้วอะค่ะ
การติดเชื้อก็ต้องเพิ่มขึ้นอันนี้แน่นอน
แต่ว่าไม่ได้อยากให้กังวลเรื่องของตัวเลขการติดเชื้อค่ะ
อยากให้ดูจำนวนผู้ป่วยหนักแล้วก็คนเสียชีวิตซะมากกว่า
โดยข้อมูลถ้าเป็นข้อมูลล่าสุดนะตอนนี้เนี่ยเรามีผู้ติดเชื้อนะคะ
อยู่ที่เก้าหมื่นรายโดยประมาณ ครึ่งนึงเนี่ยอยู่ในโรงพยาบาล
อีกครึ่งนึงเนี่ยก็คืออยู่ข้างนอก
แล้วก็พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่มีอาการนะคะหรือว่ามีอาการที่น้อยมากจริง
คุณหมอก็เลยบอกว่าส่วนผู้ที่อาการรุนแรง
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยก็มีประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดราย
ถ้าคิดเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์แล้วก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อ
ซึ่งคุณหมอบอกว่าตอนนี้กำลังพยายาม
ประคับประคองให้ไม่เกินวันละสองร้อยราย
อันนี้ในกรณีของผู้ป่วยอาการหนักที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะ
ถ้าย้อนกลับไปเมื่อช่วงเดลต้าที่เราเจอ
สูงสุดที่เคยพบก็คือ๑๓๐๐ราย
คุณหมอก็เลยกังวลว่าตอนนี้เราต้องประคับประคองกันไป
เพราะดูจากตัวเลขแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์สำหรับผู้ที่ป่วยหนัก
ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่ที่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง
ดังนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้ไปถึงจุดของวันที่เป็นเดลต้านะ หนึ่งพันสามร้อย ราย

ทีนี้คุณหมอก็เลยบอกค่ะบอกว่าอีกสัก สองถึงสาม สัปดาห์
จะมีตัวเลขคนป่วยหนักและเสียชีวิตน่าจะเพิ่มขึ้น
เพราะว่าคาดว่าปลายเดือนนี้นะคะกุมภาพันธ์
จนถึงต้นเดือนมีนาคมเนี่ยก็จะถึงจุดพีคของการระบาด
แล้วก็หลายคนก็ถามว่าแล้วประเด็นถ้าสมมุติว่ามันอยู่ในจุดพีคมาก
ช่วงสงกรานเราจะได้เล่นไหมเพราะว่าคุณหมอเขาก็กังวล
ก็มันเป็นไปถ้าสมมุติเราดูจริงนะมันเป็นไปตามคาดการณ์อยู่แล้ว

อย่างที่อันนี้ยังช้าไปด้วยซ้ำไป

เพราะตอนแรกที่เขาบอกว่าตั้งแต่เรารู้ว่ามันมีโอมิคอน
เขาบอกเอาละเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์เตรียมตัวหลักสองหมื่นนะ
แต่อันนี้มันผ่านมากุมภาแล้วนะ

คือประเด็นคุณหมอเขาบอกว่าถ้าเกิดมีการติดเชื้อ
คุณหมอบอกว่าสงการปีนี้เราอาจจะไม่ได้จัดเทศกาล

คุณหมอก็อยากให้ประชาสัมพันธ์แหละบอกว่าจริงแล้วโอมิครอน
ก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจว่าถ้าเกิดมันติดแล้วอาการมันไม่ได้รุนแรง
แต่มันมีความสำคัญมากดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องแบบว่าเข้ามารับวัคซีนกระตุ้น
เข็มสามหน่อยบางที่เป็นเข็มสี่แล้วอย่างนี้ค่ะ
ก็จะได้แบบว่าช่วยกันเพื่อให้สงกรานปีนี้เราอาจจะมีโอกาสได้จัดงานกัน
เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่เขาบอกว่าวันนี้เราดูจากยอดแล้วมันขึ้นเป็นหลักหมื่น

ให้เรากลับไปดูทฤษฎีที่ยุโรปจำอังกฤษจำฝรั่งเศสได้ไหม
แสนสองแสน อเมริกานี่วันละล้าน อันนั้นคือติดเร็วมาก
ปรากฏว่าแต่เขาทำทุกอย่างปกติหมดเลย
เด็กจะน่ากลัวกว่าใช่ไหมเด็กจะติดเยอะ

บางคนไม่มีอาการแต่ว่าก็คือจะมีแบบอาการป่วย
ก็เนี่ยเขาถึงมีการเร่งฉีดวัคซีนในกลุ่มเด็กนะคะ
แต่ก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่บางท่านก็ยังเป็นกังวลใจ

วัคซีนวันนี้เด็กเริ่มฉีดกันแล้วใช่
ก็ฉีดแต่ว่าก็ยังมีคนก็ยังกังวลใจอยู่
เหรออืมเพราะวันนี้เอาหลานไปฉีดสองคน
ฉีดแล้วใช่ไหมคะฉีดแล้วอืมเนี่ยอะ

อาคเนประกันภัยจำกัดมหาชน
แล้วก็บริษัทไทยประกันภัยจำกัดมหาชนนะคะ
ก็มีความคืบหน้าเรื่องของที่มีการเปิดให้ลงทะเบียน
เบี้ยโควิดคืนเต็มจำนวน
ของลูกค้าประกันทั้งสองบริษัทนะคะ
ก็พบว่ามีผู้สนใจเข้ามาทำรายการกันกว่า

มีการลงทะเบียนสำเร็จอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ราย
แล้วก็พร้อมโอนเบี้ยประกันคืนเต็มจำนวน
ให้ลูกค้าที่ลงทะเบียนตั้งแต่วันนี้เลยล่ะค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ไม่ประสงค์จะรับคืนเบี้ยประกันภัยโควิด สิบเก้า กรมธรรม์จะยังคงมีผล
บังคับตราบเท่าที่บริษัทยังคงประกอบธุรกิจประกันภัยอยู่นะคะส่วนลูกค้ากรมธรรม์ประกันภัยประเภทอื่นๆของอาคเนย์ขณะ
นี้เนี่ยบริษัทอยู่ระหว่างการเตรียมการแล้วก็
เมื่อได้ข้อสรุปแล้วจะแจ้งให้ผู้เอาประกันภัยทราบต่อไป
เขายืนยันในความตั้งใจที่จะดูแลลูกค้า
แล้วก็ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่มให้ได้รับประโยชน์สูงสุดนะคะ
ก็ลองเช็คกันดูว่าใครที่ลงทะเบียนไว้สำเร็จเรียบร้อย
จริงวันนี้เขาเริ่มมีการโอนเบี้ยคืนกันแล้วได้รับกันบ้างหรือยังนะคะ
ลงทะเบียนกันไป สามแสนแปดหมื่น กว่ารายเนี่ยค่ะ อืม

ใช่แต่ว่าลงทะเบียนสำเร็จอยู่ที่ สามแสนแปด

มันหนึ่งล้านนิดที่คนเอาทั้งหมดล้านกว่าคน
ล้านกว่าคุณก็บอกตอนแรกกำไรเป็นพันล้านเลยนะ
แต่ก็ตอนนี้ขาดทุนเนี่ยจะหมื่นล้านแล้ว
ขาดทุนจะหมื่นล้านแล้วกำไรอะพันกว่าล้าน
แต่ปีแรกปีแรกที่ตัวเลขมันน้อยอะ
กำไรก็เป็นภาระแต่ทำไปทำมาปีที่สองปุ๊บเนี่ย
เขาบอกจ่ายไปแล้วเก้าพันกว่าล้าน
คุณคิดดูเอาเองแล้วกันว่าได้กำไรพันหนึ่ง

อืมนั่นแหละเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา
เดลต้าก็คือสถานการณ์คนติดเชื้อค่อนข้างสูงมากด้วย

ที่สำคัญตอนนี้เขาบอกเดลต้าว่าเร็วแล้วใช่ไหม

แต่วันนี้ถ้าสมมุติดูจริง
เขาสนับสนุนว่าขอให้ไปเอารับเงินคืน
ซึ่งทางสิ่งที่เขาจะรับผิดชอบได้จริงเนี่ยก็คือว่า คืนตั้งแต่คุณส่งมา
ใช่ไหมส่งเบี้ยคืนเต็มจำนวนส่งเบี้ยคืนเต็มจำนวน
แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าถ้าคุณติดโควิดแล้วเขาจะรักษาให้
คุณก็ต้องไปฟ้องร้องเอาเพราะฉะนั้นไอ้ทฤษฎีที่บอกว่าติดโควิดแล้วจะได้เงินมันไม่มีแล้วนะฮะ
ณตอนนี้ทฤษฎีติดโควิดได้เงินไม่มีอีกแล้ว
เจ็บจ่ายจบตอนนี้เจ็บจ่ายแล้วก็ไปฟ้องเอาเองว่าจะได้หรือเปล่า
เอ้าไปดูอีกเรื่องหนึ่งโอ้มันจะพักอยู่แล้วนะ คุณเพื่อนพูดเมื่อกี้ไปเยอะๆไปแล้ว
กัน หนุ่ม ก็ มันจะพักแล้ว เนี่ยนี่ยี่แปดแล้วห้าแปดแล้ว
อสเตรเลียกลับมาเปิดทางยุโรปเขากลับมาเปิดเลยเหรอ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะ แต่วันนี้
เหมือนเพื่อนที่เขาทำประกันเป็นตัวแทน
เขาก็เหมือนได้รับแบบไม่รู้ว่ามันลูกโซ่หรือว่า
นิวหรือเปล่าก็คือเขาบอกว่าจะประกาศเป็นโรคอ่าเนี่ยภูมิภาคเนี่ย
โรค ประจำถิ่น ฮะอ๋อ พี่หนุ่มมาโฟกัสไอ้ตรงนี้ ประจำถิ่น เอาเสื้อปิดปิดหน่อยนะฮะ
หนูกำลังทางโกงทางการน่ะ ไม่ผมผมคิดว่าคุณถอดเสื้อจริง
มันเหมือนไงเขาก็บอกว่าเนี่ยวันประกาศเดือนหก
ว่าจะเป็นโรคประจำถิ่นใช่ไหม ประกันเขาเหมือนคล้ายกับ
เหมือนส่งต่อกันว่าเหมือนให้เคลียร์แบบ อะไร ให้เคลียร์ให้เหลือศูนย์
ตอนนี้คือประมาณว่าให้ทุกอย่างเนี่ยเขาก็รับผิดชอบนะ
แต่เขาไม่สามารถรับผิดชอบค่ารักษาได้ซึ่งถ้าคุณเป็นคนไทยอะ
เราเป็นคนไทยอยู่แล้วรัฐบาลรักษาให้อยู่แล้ว
ณตอนนี้ถูกต้องไหมฮะแต่ถามว่าจะต้องไปเข้าโรงพยาบาล
ซอกคอไม่ได้ไม่ได้มันเข้าใกล้ร่างกายเกินไปต้องตรวจอยู่ดี อย่างเงี้ยคุณก็อันตราย เดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องสมปองดีกว่าเพราะว่าสมปองเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้สมปองเหมือนจะสบายใจบอกว่าที่ดินที่ไปซื้อไว้อะไม่ใช่ป่าสงวน น้องสมใจ
แต่วันนี้ เขาไม่ได้บอกว่าเป็นป่าเขาไม่ได้พูดคำนั้น เขาไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้เป็นป่าสงวน
แต่ผมบอกเขาบอกว่าคุณต้องยอมรับว่าถ้าเกิดว่าเป็นสอบประกอบเนี่ยคุณก็โอเคก็ต้องมีการคืนที่ดินเข้าไปแต่ถ้าเกิดเป็นป่าสงวนติดคุกนะ
แต่วันนี้เขาบอกว่าเกาะจ่องานเข้าจริงเพราะว่ากรมป่าไม้เขาเผยที่ดินที่ที่สมปองไปเนี่ยเข้าข่ายรุกป่าสงวนแล้วสิ

เดี๋ยวก่อนพี่ศรีเมื่อวานนี้เหมือนจะสมปองจะหายใจได้แบบสบายท้องอยู่แป๊บนึง
ว่าเออที่ดินที่ผิดจริงมีอยู่แค่เจ็ดไร่ที่เขาบอกว่ารอตรวจสอบกันอยู่แต่วันนี้ทำไปทำมาอธิบดีกรมป่าไม้เขามาเปิดเผยอย่างนี้กัญชัย

จากสั่งการให้เจ้าหน้าที่สำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่แปด
จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยซึ่งรับผิดชอบ
พื้นที่ป่าสงวนในจังหวัดชายภูมิด้วยเนี่ยนะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบพื้นดินในพื้นที่อำเภอคอนศาลจังหวัดชัยภูมิ คอนสารชัยภูมิ
ของนายสมปองก็คืออดีตพศสมปองนครไทยสงฆ์เนี่ยทิศสมปองเนี่ย
เบื้องต้นพื้นที่บริเวณดังกล่าวนั้นเคยประกาศเป็นเขตสอบประกอบมาก่อน
เคยไหมเคยเมเคยประกาศมาก่อน
แต่สภาพไม่เหมาะกับการทำเกษตรกรรม
จึงส่งมอบคืนให้กับกรมป่าไม้ไปแล้ว

ก็ให้ชาวบ้านแล้วก็ไปทำมาหากินกันตรงนี้

มันไม่เหมาะกับที่จะคุณจะไปทำเกษตรกรเกษตรกรเกษตรกรรม
เขาก็เขาก็เอาคืนกรมป่าไม้ไป
ซึ่งผลการตรวจสอบแล้วพบว่าหกแปลงจากทั้งหมดสิบเอ็ดแปลงเนี่ย
อยู่ในป่าสงวนแห่งชาติวะนุ่มนะครับ
ป่าภูซำผักหนามอำเภอคลองศาลจังหวัดชายภูมิเนี่ยนะความครอบครองของผู้ใดกันแน่แต่ส่วนที่เหลือเนี่ยจะตรวจสอบอย่างละเอียด
พร้อมกับเตรียมให้เจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งความเอาผิดกับผู้บุกลุกป่าสงวนตาม
บทบัญญัติของพรบป่าไม้แห่งชาติซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ใครถูกใครผิด
เดี๋ยวสมปองอาจจะบอกว่าตอนที่ซื้อเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบว่า
สอบประกอบจริงใช่ไหมฮะ
แต่ตอนนี้แต่สอบประกอบก็ซื้อไม่ได้อยู่ดีใช่
กฎหมายจริง มีโฉนดออกมาอยู่แล้วอะ ซื้อไม่ได้อยู่ดี แต่มาอ้างว่าแบบไม่ไม่สปกคงไม่ได้คิดว่าสปกเลยซื้อไม่ใช่มันก็
ก็คือไม่ได้อยู่ดี ก็ไม่ซื้อขาย เขามีให้แค่ให้แบบว่าให้ สอบประกอบนี้ห้ามซื้อขายอยู่แล้ว ไม่ได้ซื้อขาย

ทำกินอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเขาพิสูจน์มาแล้วเนี่ยนะฮะ
คือเมื่อวานผมก็ถามปลายเปิดเอาไว้แล้วผมคุยกับสมปองเมื่อวานนี้
ที่ในรายการ ก็ถามปลายเปิดบอกว่าเรื่องที่ดินเนี่ยยังไง

ก็คือตอนนั้นเนี่ยตอนที่แกเป็นพระเนี่ยญาติพี่น้องเนี่ยไปซื้อที่
ก็ถามซื้อจริงใช่ไหมเขาบอกซื้อจริงบอกเอาไปซื้อที่
แต่ผมก็แบบเออแล้วเขาไม่มีเงินติดขัดขัดสนก็มาขอผม
ผมก็ช่วยได้ผมก็ช่วยไป อ่าช่วยได้ผมก็ช่วยไป
ก็ไปหาหยิบยืมมาให้อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็เป็นเรื่องของเขาที่ไปซื้อ
เขาบอกที่เนี่ยมันไม่มีชื่อเขาอืมอ่าแต่ทีนี้แน่นอนว่าถ้าเป็นเป็นชื่อใครเขาไปสืบได้เนี่ย
คนนั้นก็ซวยเขาอาจจะมีการสืบย้อนมาหรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้ อืม
แต่ที่แน่ๆผมก็ถามปลายเปิดเลยบอกว่า เรื่องนี้ถ้าเกิดเป็นสปกเนี่ย
เขาจะต้องยึดคืนทั้งหมดนะคุณเสียเงินฟรีแน่อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเขายินดีถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเขาไม่เอา อืม
ก็เลยเปิดไปอีกตัวว่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ทรัพย์สินของพวกป่าไม้เขา
หรือเป็นแบบว่าเป็นป่าสงวนเนี่ยคุกนะฮะอืมสูงสุดที่ห้าปีนะอืมเออ
คุกนะ เขาบอกเขาเข้าใจก็เป็นเรื่องของข้อกฎหมาย
ก็ต้องว่ากันไป อืมอันนี้คือสิ่งที่เขาตอบมานะเมื่อวานนี้
แต่เรื่องที่ว่าสุดท้ายแล้วตรงนี้เป็นยังไงคือเดี๋ยวไปว่ากัน
แล้วเรื่องพี่ติ๋มเขาบอกเธอว่าไงพี่ติ๋มเขาก็บอกว่าไม่มีอะไร
บอกเขาก็กราบขออภัยพี่ติ๋มคุณได้ดูไหมไม่ดูใช่ไหมไม่ได้ดู
ได้ดูเออได้ดูใช่ไหมอืมเขาบอกเขากราบขออภัยพี่ติ๋ม
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าเหมือนกับตัวเขาเองอะ
เป็นคือเหมือนกับอันนี้คือคือพูดตรงตรงนะคือสมปองเขาพูดในนั้นอะ
คือประมาณว่าคือมันมีกรณีที่เหมือนแบบ พี่ติ๋มอะไม่เหมือนกับไม่อยากให้เขาแบบไป
คบเพื่อนไปคบเพื่อน แม่ค้าออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย แม่ค้าออนไลน์
ว่าเป็นธุรกิจสีเทาอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยเขาบอกแต่เขาอะเหมือนกับ
คบคนนี้รู้จักกันมานานแล้วคือจะให้ไปคบเพื่อนให้เลือกอย่างเงี้คือ
ก็ทำไม่ได้เขารู้สึกเหมือนกับน้อยใจประมาณว่าแบบเอ๊ะทำไมแบบ
พี่สาวหรือแม่แบบไม่ให้คบเพื่อนคนนี้เขาก็เลยแบบเหมือนเด็กอะ
ที่มันรู้สึกกูต้องออกอะไรอย่างเงี้ยกูไม่อยู่แล้ว
อะไรอย่างเงี้ย ฮะ บวชไหม กลับไปบวชไหมจะไม่บอกเขาล่ะ
ถามแล้ว เขาคงเขาคงไม่บวชแล้วล่ะคือต้องถามก่อนไม่ถามก่อนว่า บวชเถอะ
วัดจะรับไหม ไปอยู่นู้นในป่า ไปปฏิบัติธรรมในป่า ฮะ ไม่หรอก
ดีประพฤติชอบ ก็ไม่หรอกแต่ผมเข้าใจเขาในมุมหนึ่งนะไอ้
ไอ้มุมอื่นเนี่ยคือว่าไปตามกฎหมายนะ
แต่มุมหนึ่งที่เขาพูดมาผมก็สะอึกนะ
คือเขาบอกว่าวันนี้อย่าเอาผ้าเหลืองเนี่ย
เพราะว่าเขาเองเนี่ยบวชมาสามสิบปีบวชในอายุสิบสาม
ชีวิตการเป็นวัยรุ่นเขาไม่มีเลยอืม
ผิดกฎหมายเนี่ยก็อีกเรื่องนะคือผมก็บอกเขาบอกว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยคือคุณจะทำผิดอะไรมาเลยผมไม่รู้

เนี่ยเห็นไหมล่ะดูดิ
เออใช่แต่เขาก็ไม่ใช่เป็นพระแล้วอย่างที่คุณพูดนั่นแหละ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นการไปสืบมา
แล้วมีประเด็นเกิดขึ้นว่ามีการทำผิดในระหว่างไหนอะไรยังไง

ตามข่าวเขากันเองมันก็เลยไม่จบ
ก็พี่ศรีสุวรรณก็ไปร้องอีกเรื่องหนึ่งด้วย

ก็มีเรื่องของอะไรนะที่เขารวมตัวกันนะฮะ
ก็เป็นเรื่องราวของทางผู้จัด

มีคุณพีรวรรณสามสี่ปีไหนวะปีสามสี่ ปีสามสี่ สองห้าสามสี่เหรอ

ปีที่แล้วสามสิบ เอ็ดปีที่แล้ว ยังยังไม่ เข้าเลยมั้ง

แล้วก็ร่วมแถลงข่าวกับทางพี่ศรีนะฮะพี่ศรีสุวรรณจัญญา คุณแชป
กรณีที่ถูกอดีตพศชื่อดังหักหลังด้วยการลบไลฟ์นะฮะการจำหน่ายกล่องสุ่ม
เพื่อนำรายได้เนี่ยไปถวายวัดประสิทธิเวชที่คลองสิบห้าปทุมธานีณหมู่บ้านพฤกษา
สิบเจ็ด นี่เห็นไหม เห็นไหมพี่ศรีไหมโอ้โหดูหน้าพี่ศรีดุดัน
เธอบ้านเขาเลี้ยงหน้าพี่ศรีคล้ายกับที่แขวนไว้นั่นเลย อันนั้นคืออะไรควายเหรอเธอ
วัวกระทิง เอ้ยใช่แบบวัวกระทิงเปล่าวะ อ๋อวัวกระทิง วัวกระทิงเธอ
ตัวอะไรวะ ควายหรือวัวกระทิง หรือควายเขาพิเศษ อุ้ยเดี๋ยว ไม่รู้แต่หน้าดุดัน
เพราะว่าควายปกติเขามันจะขึ้นไปข้างบนถูกต้องไหม นี่ดูสิ มันตัวอะไรอะ ไม่รู้อะตัวอะไรวะ
นี่ขนาดเรานั่งน้องในห้องส่งบางคนยังแบบยังบางคนก็ยังคว้า
บางอันยังกระทิงกันอยู่เลยเนี่ย กระทิงหรือควาย โทรไปถาม วัวก็คือกระทิง นี่วัว วัวกระทิง วัวกระทิงแม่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
แต่ว่าอะไรนะทิศสมปองเขาบอกว่าเขายอมรับว่าเออ
พี่ศรีสวัสดีครับผมกัญชัยพี่ศรี
พี่ศรีผมเห็นพี่ศรีแถลงข่าวร่วมกับทางคุณอุ๊บวิริยะอะไรต่าง
นานา พรุ่งนี้พรุ่งนี้สิบโมงเช้า เออ

ฮะ

โอเคพรุ่งนี้พรุ่งนี้คือมีการแถลงใช่ไหมครับพี่ศรีครับ
พรุ่งนี้แถลงสิบโมงเช้าที่บ้านผมแหละ โอเค แถลงว่า
ยังไงพี่ไหนพูดที่เอาเอาไปพี่พูดกับปากเองสิ

ซึ่งเขาพยายามจะทำเอ่อกล่องสุ่มเนี่ยเพื่อเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยไปถวายวัดประสิทธิเวช อืม
แล้วแล้วพอออกไลฟ์สดไปปุ๊บเนี่ย แล้วต่อมาบอกตรงๆก็คือ
แล้วถ้าเมื่อไม่ให้ปุ๊บก็ก็ลบทิ้งไปเลย อ่า
บอกว่าเขายังไม่ได้มีการรับเงินเขาทำให้ฟรีด้วยเออแล้วถ้าเกิดว่า
ถ้าเกิดเขาจะลบมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาว่าอย่างนั้น ก็พี่ก็ทำงานการกุศล
พี่ลองคิดดูสิมันจะไปมีเรื่องผลประโยชน์อะไรล่ะ
อ๋ อตกลงกันว่าจะทำเพื่อเอาเอารายได้ทั้งหมดเนี่ยไปถวาย
วัดประสิทธิเวช แต่พอไม่ได้คือคือคือยังไงพอพอสุดท้ายไปลบทิ้งอย่างเงี้ยเหรอฮะ เออแต่
ซึ่งผมคิดว่าสมปองอาจจะไม่รู้เรื่องหรือรู้เรื่องไม่ทราบเหมือนกัน
แล้วคนที่โทรมาเนี่ยทุกคนก็ฟันทงเป็นเสียงเดียวกันว่าก็คือชมพู่
ชมพู่คือ ชมพู่ก็คือคนผู้หญิงในข่าวอะเหรอ

พี่พูดในรายการนั่นแหละ ก็คือแม่ค้าออนไลน์คนนั้นน่ะ

ทำไมต้องห้วยห้อยห้อยกระทิง
พี่ต้องใส่แมสที่เป็นรูปไฟไงที่พี่ที่พี่ใส่วันก่อน

พี่ศรีผู้มีแฝงในตัวไง

หัวใจยังมีไฟอยู่หัวใจยังมีไฟอยู่

โป้งปี๊บ
พี่ศรี ครับว่าไง

เป็นมันเป็นมันเป็นฮวงจุ้ยเหรอ ไม่ไม่มันสวยงามบ้านผมเนี่ยแต่ละมุมเนี่ยเป็น artist ทั้งหมดอะ โอ้ อืม หนังบ้าน อ่า โอเคครับพี่ศรีเดี๋ยวพรุ่งนี้รอฟังพี่แถลงนะ สวัสดีครับพี่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ครับครับ ครับ
พึ่งอย่าพึ่งใครใครใคร ครับ พี่หนุ่ม นุ้ยนุ้ยจะคลอดพรุ่งนี้แล้วค่ะ ขออวยพรให้นุ้ยหน่อย เขาจะคลอดลูก
โอเคครับพี่ศีริเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองฟังพี่แขนน่า

ศรีอายุเท่าไหร่ พี่ศรีมีลูกกับกับภรรยาคนนี้แล้วใช่ไหมตอนนี้ ห้าสิบกว่า
โอ้โหพี่ศรีนิติคนคนเดียวคนเดียว คนที่เท่าไหร่ ลูกคนแรก พี่อย่าเข้าใจผิดหนูทำกิฟต์ อ๋อ อ่าโอเค
ก็ก็ขอให้คุณนุ้ยคลอดลูกแบบสบายๆนะครับ นะฮะขอให้

ผมขอบพระคุณนะ ทำงานอยู่เลยพี่หนูคลอดแบบเดียวดาย อ่าได้ได้ครับพี่ศรีก็ต้องทำงานใช่ไหมต้องแถลงข่าวใช่ไหม โอเคได้ครับ ใช่ค่ะ พี่มดดำพี่มดดำอวยพรด้วย มดดำอวยพร ขอให้ลูกปลอดภัยนะฮะขอให้ลูกออกมาเป็นลูกที่น่ารักมีไฟในตัว
มีแสงในตัว อุ้ยอุ้ยโชคดีเลยสองคนเลย อ่าโอเคโอเคครับผมครับสวัสดีนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้มีแถลงเขาบอกแล้วเป็นกระทิงไฟ โอ้
เบอร์หล่อขึ้นมาใช่ไหมล่ะ

พี่ศรีต้องแถลงข่าวทำงานเขาเลยต้อง

แล้วจะรู้ได้ไงว่าคุณปลูกออร์แกนิคเอาเรื่องความถูกต้องก่อนดีกว่า
เมื่อวานนี้รัฐมนตรีถ้าสมมุติเราติดตามข่าวกันอย่างไทยรัฐนิวโชว์ข่าวเที่ยงข่าวเย็น
เราพูดถึงเรื่องกัญชากันทั้งวันเลยว่ามันปลดล็อกแล้วมันไม่ใช่ยาเสพติดแล้ว
หลังจากผ่านการพิจารณาแล้วก็ ปราบปรามยาเสพติดเรียบร้อยแล้ว

นี่ รัฐมนตรีหนูเดินตรวจเห็นไหมล่ะดมดม
ดมนะ นี่ รัฐมนตรีรัฐมนตรีใส่เลสอะไรอะอันนี้น้ำมัน

ใช่ไหมทำไมทุกคนใส่หลวงพ่อรวยหมดเลย

ก็ปลดกัญชาออกไปแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันคือการส่งสัญญาณ

จะอยู่ระหว่างการเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของกัญชา
ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันอย่างมากเลย

มันแบบว่ามันช่วยคนได้เยอะมากนะ
ถ้าสมมุติคุณเอามาใช้อย่างถูกประโยชน์แล้วก็
มันคุณเอาไปใช้โดยหมอนะ
ไม่ใช่ไปคิดโดยเป็นหมอหมอคิดเองหรือหมอเข้าทรงนะ
คือวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลเราทำความเข้าใจว่า

เน้นย้ำนะฮะกัญชากัญชง

สามารถนำมารักษาโรคภัยไข้เจ็บได้

อย่างเช่นวันนี้คุณเอาฟ้าทลายโจร

มาต้มแทนชามาต้มแทนน้ำ

แล้วมันก็จะเป็นสมุนไพรที่ช่วยบำบัดเราด้วย

บ้านเราใส่ปุ๋ยเม็ดน่ะ

ก็ถ้าสมมุติมีปล่องเม็ด จำความตั้งแต่จำความได้ไปสวนก็ปลูกลำไยก็ใส่สุฤทธิ์

ไอ้ดีท็อกซ์ดินดีทำยังไงอะไรทั้งหมดชะล้างหน้าดินอะไรทั้งหมดอะ

ไม่ใช่ ไส้เดือนเขาเอาไปไปทำให้ดินมันกลับมามี
อ๋อ คือคิดดูเมื่อก่อนไส้เดือนเธอเอาไว้ตกปลาใช่ไหม ใช่
เมื่อก่อนไส้เดือนขุดไปตรงไหนก็เจอใช่ไหม
ทุกวันนี้ไส้เดือนตัวละห้าบาทเขาว่าอย่างนั้นเลย
เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลวันนี้กัญชาเนี่ยนะครับ
มันจะไปสามารถรักษาอาการเจ็บป่วยได้ไม่แตกต่างจากสมุนไพรตัวอื่นเลย
แต่ต้องมีกระบวนการควบคุมที่เหมาะสมในระยะแรกแรกเนี่ย
ก็ต้องปรับตัวทำความคุ้นเคย
เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยเราปลูกฝังมาตลอด
ตั้งแต่เราเด็กว่ามันคือยาเสพติด
โดยการคลายล็อกกัญชาคนก็เลยถามว่าการคลายล็อกกัญชาจะเป็นยังไงต่อไป
จะมีผลบังคับใช้หลังจากประกาศลงราชกิจจานุเบกษาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน
เพราะฉะนั้นอย่างที่เราพูดกันมาตลอดในรายการข่าวใส่ไข่นี้ประหนึ่งเป็นรายการกัญชาแล้วเนี่ย
ถ้าสมมุติในการรักษาไม่ให้ถ้าความเชื่อเขาแบบการรักษาไม่ให้เชื้อมะเร็งเติบโตนะฮะ

ก็ยังรู้เรื่องนะเนี่ยคุณรู้ตั้งเยอะแยะมากมาย ก็คุณ เออฉันฉันชอบ

จะเอาไงต่อ ก่อนไปอยู่กระทรวงสาธารณสุขต้อง
อยู่กระทรวงเวทมนต์ก่อน กระทรวงเวทมนต์คนนี้คนตามตลอด

เพราะมันจะเมา มันจะเมานะ
แต่เพื่อให้เกิดความมั่นใจเนี่ยจะไม่มีผู้ใดเนี่ย
นำไปใช้ในทางที่ผิดก็จะยื่น
พรบกัญชากัญชงต่อประธานสภาผู้แทนรัศดร
วินิจฉัยว่าเข้าข่ายกฎหมายด้านการ

ก็จะมีการขับเคลื่อนกัญชาต่อไปเลย

พ้นหนึ่งร้อยยี่สิบวันหลังจากเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยยี่สิบ
วันเราสามารถในปลูกในครัวเรือนกันได้หรือยัง
ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบวันเท่ากับเท่าไหร่สี่สามสิบสองสี่

แต่วันนี้เพื่อความที่แบบว่าปลอดภัยสุดไปรวมตัวกันสักเจ็ดคนไหม
เป็นองค์กรหมู่บ้านเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนหรืออะไรอย่างนี้
ให้ไปรวมตัวกันก่อนเจ็ดคนหรือไปเป็นวิสาหกิจชุมชน
แล้วก็ขออนุญาตปลูกส่วนหลังจาก๑๒๐วันมันมีผลบังคับใช้แล้ว
หลังจากหนึ่งร้อยยี่สิบวันแบบนี้จะปลูกครัวเรือนละเกินหกต้นก็ปลูกไปสิ
เออเออ แต่ขอให้ไปจดแจ้งซึ่งเราพยายามผ่อนคลายให้ประชาชนเข้าถึงให้มากที่สุด
แต่ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมไม่ทำผิดกฎหมายแค่นั้นเอง
เดี๋ยวมันจะต้องมีตัวผู้ตัวเมียมีพันธุ์อะไรหางกระลอกอยู่จริงมันอยู่ที่ไหนเขาบอก

ไม่ใช่สี่ไร่ห้าไร่เหรอที่คุณปลูก
อะไรที่ทำให้กูทัวร์ลงนี่หนุ่มชอบเนาะ
ระวังอะเธอเข้าใจคำว่าเวรกรรม
หนุ่มก่อนนอนเคยเคยเปิดอาจารย์ยอดฟังในยูทูป

อาจารยอดที่เขาจะเล่าเรื่องแปลกเรื่องผีเรื่องงูอะไรอย่างนี้

คุณฟังอาจารยอดแล้วคุณก็เอามาต่อยอดทำนี่

เวรกรรมถ้าสมมุติคนเขาปฏิบัติดีปฏิบัติแล้วมึงปากเสียใส่เขา

แมสเนี่ยนะบอกให้ซักซะบ้าง

เอาลองดูเดี๋ยวกล้องซูมมาเห็นไหมดวงดวงกัน

เป็นดวงนะโดนอะไรไม่ใช่น้ำลายมันน้ำอะไร

อ๋อโอเค เอ๊ะหรือว่าพี่หยดอันนี้

ที่แบบ แมส ไม่ได้หยดใส่ปากหยดใส่ แมส ให้มันหอมๆอะไร อย่างนี้ไง เออ น้องก็ อุตส่าห์ช่วยดูสิ แม่ เออ ไม่บางคน ไง บางคนเขาก็แบบ เอาแบบยาดมอะไรอย่างเงี้ย ไปหยด เมเมถ้าหยด ใส่ปากกูคงตายอะ เหรอ หยดอ๋อเหรอ อ๋ออ๋อเหรอนึกว่าหยดใส่ปากแจ็คมาอ่านข่าว กูไม่เข้าใจเหมือนกันอ๋อเหรอ มันหยดใส่แมสได้ด้วย อ่าไม่มีของ จริง อ๋อ อืม อืม
ไงเออคุณน้องอุตส่าห์ช่วยแล้วเนี่ย รักเพราะอีอำมหิตอยู่พี่เราต้องระแวงทุกคนหนู อ้าวไม่มีของจริงมาตั้งเหรออ๋อเขาต้องเป็น mock up อันใหญ่เพราะจริงๆถ้าเป็นอันเล็กเขาคงไม่ยอม เอออืม พี่ หนุ่ม ๆตั้งแต่เป็นเจ้าของ เขาขวดเล็กๆมันเล็กไปต้องใหญ่

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่ผ่านมามีลูกค้ากลุ่มใหญ่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ คนเนี่ย
มารับประทานที่ร้านแล้วก็สั่งน้ำลำไยเป็นเครื่องดื่ม
โดยทางร้านเนี่ยเขามีการจัดโปรโมชั่นนะคะ
เป็นน้ำลำไยสิบแก้วราคาสองร้อยห้าสิบบาท
เพื่อเป็นการช่วยเหลือกเกษตรกรในช่วงโควิดสิบเก้า
บินที่ถูกแชร์กันออกไปเนี่ยเป็นเพียงแค่บินเครื่องดื่มที่ลูกค้าถ่าย

ส่วนบินอาหารเนี่ยเขาไม่ได้ถ่าย
ซึ่งมีทั้งคนหวังดีและคนไม่หวังดี
เอาไปตีความว่าเป็นเหล้าเบียร์หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือเปล่า
ทั้งนี้เนี่ยเจ้าของร้านก็บอกว่าตัวเองเอาลำไยมาขายหน้าร้านเนี่ย
ไม่เคยมีใครแบบเอาไปโพสต์ประเด็นต่างเลย
ทั้งตอนที่ลำไยราคาตก
ตัวเองก็ไปซื้อมาเพื่อช่วยชาวบ้าน
ลำไยที่เหลือก็นำมาทำน้ำลำไยขาย
ทุเรียนราคาตกตัวเองก็ไปซื้อทุเรียนมาขายเช่นกัน

การลงบินเครื่องดื่มหากระบุว่าลำไยเนี่ย
เท่ากับ๑แก้วก็คือแก้วละ๒๕บาท
หากลำไยสิบแก้วก็จะเท่ากับหนึ่งที

ก็อย่างที่บอกไปโปรโมชั่นที่เขาทำคือสิบแก้วสองร้อยห้าสิบบาท
โดยก่อนหน้านี้ในทางร้านมีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จริงนะคะ
แต่ว่าภายหลังจากมีมาตรการเรื่องของโควิด
ทางร้านก็ปฏิบัติตามมาตรการของจังหวัดอย่างเคร่งคัดมาโดยตลอด
ทีนี้เนี่ยทางเพจที่นำภาพไปแชร์จนเป็นประเด็น
ตอนนี้มีการลบโพสต์แล้วก็ขอโทษแล้วที่เข้าใจผิด
เพราะมีการบอกว่าเจ้าของร้านในเส้นใหญ่
ส่วนที่เช็คบินออกมาตอนยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าอยากจะบอกว่าคนกินข้าวเนี่ย

เปิดร้านข้าวต้มเนี่ยถามหน่อยว่าถ้าคนหิวข้าวเนี่ย

ร้านอาหารไม่จำเป็นต้องขายเหล้าเบียร์ทุกร้าน
ซึ่งตอนนี้มีหน่วยงานเกี่ยวข้องเนี่ย
เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ

ถ้าหากมีการกระทำความผิดจริง

ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไร
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะคะ

ไม่ใช่กำลังนั่งดูข่าวอีกอันหนึ่งกำลังโต
กำลังคิดว่าสองคนเราเป็นกันเรื่องหรือเปล่าแบบ

ใช่จนเขาเอาภาพที่แบบว่า

ถ้าสมมุติเราพูดถึงโรคอย่างนี้ปุ๊บใช่ไหมเราจะคิดว่ามันจะต้องเกิดจากอะไรมันจะต้องเกิดจากเราถ่ายไม่ออกหรือเปล่า

ไม่คือคือยาเด็กไม่ใช่ยาเด็กตียายาเหน็บคือไม่
คือพี่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย

ตุ๊กตา ก็ใช่ก็บอกว่าตุ๊กตา ใช่

พี่ตุ๊กตาจะมาพร
อตุ๊กตาตุ๊กตา พูดเองเมื่อกี้อยู่ดีเป็นตุ๊กตา
คือเขามีการออกมาแชร์ประสบการณ์ของเขา
คือจริงเขาบอกว่าตัวเขาเองจริงเป็นคนถ่ายปกตินะคะ
อุจจาระปกติไม่เคยมีปัญหาอะไร
แล้วก็เขาเล่าบอกว่าเป็นมาหลายเดือนค่ะกับโรคประหลาดนี้
เล่าว่าเธอชอบอั้นอุจจาระเพราะว่าติดงานบ้างบางทีอยู่ในรถบ้าง
บางครั้งนี่ก็นั่งถ่ายผิดท่าด้วยนะคะ
เริ่มมีอาการคือคลื่นไส้แน่นท้องแล้วก็อยากจะอ้วกตลอดเวลา
ตัดสินใจไปพบแพทย์แล้วก็ได้รู้ว่าอาการเกิดจากการมีอุจจาระอยู่เต็มท้อง
ทำให้เกิดลมจำนวนมากแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนค่ะ
โดยวิธีการสังเกตนะคะอย่างเช่นเบ่งออกแล้วเนี่ยหน้าท้องแฟบ
หรือว่าหายใจออกแล้วหน้าท้อง

พี่อย่าเพิ่งเบ่งตอนนี้ พี่จะเบ่งตรงนี้เหรอ

หรือหายใจออกแล้วหน้าท้องแฟบ

แบบนี้เขาบอกว่าถือเป็นการนั่งถ่ายที่ผิด

ทำให้มีอาการเวียนหัวคลื่นไส้หายใจติดขัดเหมือนแน่นท้องลมในท้องเยอะคล้ายๆกับโรคกระเพาะทานข้าวก็ได้น้อยนะคะ
รู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกายนอนก็ไม่ค่อยจะหลับ
แล้วก็จะเรอเปรี้ยวแล้วก็จะตดเปรี้ยวตลอดทั้งวัน

แกบอกว่าบางคนอยู่ด้วยกันขมคอเลยพี่ตุ๊กตาเขาก็
ไม่รู้ไม่เคยกินไม่เคยได้กิน ไม่เป็น ไม่ใช่ ได้กลิ่นไหม
จะไปรู้ได้ไงว่าอีหนุ่ม แต่ก็คือฟังแล้วเนี่ย
หลายคนเป็นแต่ก็โอเคแหละลองเช็คดูว่า

ใช่ ถ้าเป็นโรคที่เขาใช้คำง่ายคือ

คือการรักษาเขาบอกว่าถ้าใครมีอาการตามที่เราบอกไปเบื้องต้นเนี่ยนะคะ

เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดผลข้างเคียงหรือว่าผลเสียในระยะยาว

โอ้โหนี่ขึ้นมาถึงก็แทบจะยอดยอดยอดอกแล้วนะ

ก็คือจะรู้สึกแบบเปรี้ยวแล้วก็ขมคอเลยที่เขาพูดนะคะ
เวรกรรมอะไรวะเนี่ยโรคอะไรวะ

ถึงบอกว่าเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาเธอเคยเจอไหมล่ะ

คือบางทีไปรักษาเองเราก็ไม่รู้ด้วยนะคะ

พอปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็จะให้ยาระบายมา
เป็นยาระบายที่ไม่เป็นอันตรายต่อธรรมชาติลำไส้ด้วยนะคะ
เพื่อให้ร่างกายขับอุจจาระออกมาให้ได้มากที่สุด
ไม่แนะนำให้ซื้อยาถ่ายมาทานเองโดยเด็ดขาด
เพราะว่ายาระบายอาจจะทำให้มีอาการหนักกว่าเดิม

หายใจติดขัดแล้วถึงขนาดกับแน่นท้องเลย

ต่อไปคุณหนุ่มอะไรอะพนักงานโรงแรมโดนไล่ออกสาดน้ำใส่นักมวยที่วันนี้เธอไปสัมภาษณ์เขาไงเธอ
เล่นผิดคนเธอ จริงแล้วแบบว่านางไปชกมวยได้หลายเหรียญหลายหลายเหรียญ จริง
ใช่ได้หลายเหรียญแล้วนางเป็นเทรนเนอร์อยู่แถวนี้ห้วยขวางนี่
แหมพี่หนุ่มมาทำการบ้านแล้ว น้องก็บอกว่าเนี่ยค่ะดีใจมากเลยค่ะพี่หนุ่มเชิญหนูไปออก แต่จริต

โทรหาเมื่อคืนอ๋อเหรอค่ะอ๋อหนูก็อุ้ย

ตัวจริงอะแล้วก็แบบเอ่อ

เนี่ยไปเที่ยวกับเพื่อนมาพอเสร็จแล้ว

ว่าทางฝั่งของของอะไรอะวัยรุ่น
ไม่ใช่วัยรุ่นสิผู้ชายอีกกลุ่มนึงมากันสี่คน
ก็เดินมาแล้วมาชนแก้วกับผู้หญิงคนแรกก่อน
ปรากฏหลังจากนั้นเขาก็ชนให้นะแต่ว่าเป็นชนชนแก้วเปล่านะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยทางเนี่ยแพรพลอยเขาก็มา

แล้วทำหน้าเหมือนผมหล่อไหม เออผมหล่อไหม อุ้ยแต่

แต่แบบประมาณทำหน้าแบบหล่อมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พลอยก็ไม่ชนด้วยไง

เขาก็เลยเดินตามมาเตะแบบนี้ตามคลิปเนี่ย
สุดท้ายแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยก็ถูก
คือให้ออกเลยนะครับชายคนนี้ก็บอกเขาขอโทษเขาผิดไปแล้ว
เขาบอกที่ทำไปเนี่ยเพราะว่าเขาเมาต่อไปนี้จะเลิกแล้วจะไม่มีการดื่มเหล้าอีกแล้ว
เพราะเขาเองก็มีลูกเหมือนกันเป็นลูกผู้หญิงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับลูกเขาเขาก็รู้สึกแย่เหมือนกัน
ก็เลยจะเลิกแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ส่วนแพร่พลอยเองตอนหลังได้มีการไปสืบค้นประวัติกันปรากฏว่า
เธอเนี่ยต่อยมวยมาตั้งแต่อายุสิบสาม ก็เป็นเทรนเนอร์เป็นนักมวยอาชีพ
เป็นครูสอนมวยสอนตำรวจสอนแบบเอ่อพวกแบบเอ่อ
เขาบอกหุ่นนางดีมากใช่ไหมหนุ่มหุ่นดีมากแล้วนางน่ารักนิสัยดี
นี่ไง ผมก็กลัวนางนั่งอยู่นางคนนางจะขึ้นมาแล้วเตะก้านคอผมอะไรอย่างเงี้ย

หน้าตานางก็สวย คนเล่นหัวหุ่นมันจะเล็ก สวย นี่นี่อันนี้ตำรวจนะ

ถีบแล้วถอยแล้วก็ถีบแล้วถอยถีบแล้วถอยแล้วก็เตะนะฮะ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
นางโสดอยู่ นางโสดนางบอกนางโสด นางโสดอยู่

ถามแล้ววันนี้บอกยังโสดไหมบอกนางยังโสดอยู่

ไปขอน้ำกินหน่อย ดีนี่

ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิคโรสแม
รี่และออร์แกนิคคาโมไมล์ ไก่ทำไม ไก่อยู่ไหนคนถามระบำไก่อยู่ไหน ไม่พอพูดถึงไก่ไงแล้วก็
ใช่คนรอระบำไก่จากพี่หนุ่มนะ
เต้นสิหนุ่มเต้นเหมือนแองจี้สอน

ระบำไก่พี่หนุ่มมาแล้ว

ดังกว่านี้หน่อยเอาเพลงดังหน่อย

เออเออเออ

ต้องยืนหน่อยพี่ต้องโชว์กางเกงขาสั้นนิดนึง

เมื่อกี้

เดี๋ยวจบที่ตรงนี้เลย
จบแล้ว ฟังอยู่จบแล้วนะเต้นแล้วนะ ไหนดูแฟนคลับเขียนว่าอะไร เออ

วันนี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ระบำค่ะระบำคือเป็นการอย่างนี้
แกบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดโควิดลดนะก็ไปเล่นระบำไก่สิ

แล้วก็ลดไงพอลดเสร็จปุ๊บพอลดจริง

เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นแล้วก็ขึ้นมาใหม่ก็บอกเป็นเพราะว่า

อย่างเงี้ย หลังจากนั้นอีเจี๊ยบเรียบด่วนก็ขยี้ผมมาตลอดเลย อันนี้พี่เธอก็ถือว่าพี่เต้นแล้วคือเมื่อไหร่มี วันนี้ยอดอาจจะลง ถ้ายอดลง ฮะ พี่ว่ายอดไม่ลงหนู ยอดไม่ลงแต่มันไม่แรง คุณหมอบอกว่าอยู่ว่ายอดมันจะ
ขึ้นไปอีก ยอดไม่ลงแต่มันไม่
แรงอย่าไปกลัวก็คือให้ระวังตัวแต่อย่าไปตื่นตนกอืมเนาะกัญชัย เราจบที่ระบำเลย นี่ไงอ่านข่าวเอามาไหน
ห้าสี่สาม ห้าอะไรมันเข้ารายการแล้วอีบ้า
อีกสองนาทีจะออกเบรก สารสั่งจำคุกยี่สิบห้าปีเจ็ดเดือน
อดีตทหารคลั่ง อ่าอันไหนมดดำ อืม
ที่ไปยิง หนุ่มทหารข้างที่โคราชไงเธอเออสคริปต์อยู่ตรงนั้นไง
เจ้าหน้าที่ราชธรรมเบิกตัวนายกวินนะฮะ
หรือว่าอดีตพลทหารกวินแสงนินกุลนะครับจากเรือนจำมาฟังคำพิพากษา
คดีฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วก็มีอาวุธปืน
รวมถึงเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
คือจากกรณีเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ปีหกสี่มิถุนายนเนี่ยนะฮะ
พร้อมเครื่องกระสุนหกนัดครับไปยิงนายรัฐวิทย์สันติคุปตพงศ์
เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อหกนัดนะฮะ โดยไตร่ตรองเอาไว้ก่อนด้วยนะครับ
ภายใน บริเวณร้านเซเว่น
เรื่องนี้ผมเป็นคนเจรจาเขานี่ว่า
ทำไมเธอไม่เตรียมตัวมาก่อน ไม่คุณไม่ได้อ่านไง
เออ คือเอาเรื่องนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมจำได้ไหมย้อนหลังกลับไปประมาณสัก
ไม่ถึงปีนี่แหละ เออ หลังจากนั้น ไม่ถึง
ชายคนนี้เนี่ยครับพอก่อเหตุยิงคือเรื่องของเรื่องเขาเข้าไปซื้อเบียร์
เสร็จแล้วเนี่ยพนักงานเขาบอกว่าเขาก็เหมือนกับว่าเออเหมือนกับ
เอ่อจะไม่ขายอะประมาณอย่างนั้นน่ะทางนี้เขาเลยโกรธนะครับ
แล้วก็ทำขวดเบียร์แตกแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าเสียหาย เออแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย
ก็เลยไปเอาออกไปแล้วไปเอาปืนเนี่ยมายิงพนักงานเสียชีวิต
เสร็จแล้วเนี่ยก็ขับรถไปแล้วตำรวจก็ตามไปนะฮะ
แล้วก็คือไปล็อกตัวได้นะครับที่เอ่อ
รู้สึกจะเป็นตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นแถวสระบุรีป่ะ
หรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ค่อยได้ตอนนั้นน่ะแต่ล่าสุดเนี่ยศาลคือสั่งแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมครับ มีความผิดจริงนะครับพิพากษาความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
โทษจำคุกตลอดชีวิตฐานความผิดนะฮะมีอาวุธปืน
แล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองจำคุกอีกแปดเดือน
พกพาอาวุธติดตัวไปในเมืองจำคุกหกเดือนนะฮะจำเลยให้การรับสารภาพ
มีเหตุบรรเทาโทษครับลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุกทั้งหมดในยี่สิบห้าปีเจ็ดเดือนครับ
พร้อมทั้งชดใช้ค่าเสียหายให้กับโจทก์เป็นเงินหนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ
ลองฟังเสียงเขาสักนิดวันนี้ไทยรัฐของเราก็ได้ไปติดตามอ๋อไม่มีเสียงนะฮะ
เบรกเนอะเบรกสิเบรกสิหายใจไม่ออก
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทน โลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ

อืม เขาตั้งโหวตกันแล้วว่าเมื่อกี้ถือว่านับเป็นระบำไก่ไหมสองหนึ่ง
หนึ่งบอกว่านับเถอะมันลงทุนมากสองคือไม่นับเพราะเป็นการเต้น

ลองคิดดูดิเมื่อกี้ทำขนาดเมื่อกี้ตัดภาพอีกทีพรุ่งนี้
มีคนบอกอยู่ว่าตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งเป็นอย่างนี้

ถ้ามันตื่นก่อนเข้ารายการห้านาทีมันก็หุบปากเงียบเหมือนคนจะตาย
แต่อย่างนี้คือตื่นเร็วมีเวลาเตรียมตัวเฟรชสักสิบยี่สิบนาที

คนเราสิบเอ็ดโมงหกโมงคนละคนต้องเก่งขนาดไหน
การแสดงต้องเก่งขนาดไหนถึงจะทำให้คนเชื่อขนาดนี้

แล้วคิดว่าหนุ่มจะเก่งขนาดไหนล่ะลูก
ดูสิเต้นตั้งแต่พีพีมาไก่เกยหนูเก่งขนาดนี้
หนุ่มก็คืออาจารย์หนูอะลูก
เออ ตอนนี้ คือไว้ใจ ใครกับใครไม่ได้เลยนะ นี่คุณนี่คุณคิดว่า คุณจะเข้า คุณคิดว่าจะด่าเขานะ
หนูเก่งไหมนี่ก็คือเก่งกว่าหนู
ก็ห่วงลูกสุดๆเลย ลูกชายเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้า เจ้าตัวก็ โพสต์คลิปที่ลูกชายเนี่ยต้องเข้าแอดมิทที่โรงพยาบาลพร้อมกับข้อความว่ากลัวที่สุดก็ได้เกิด เออติดได้ยังไงอะ งงมาก
ขึ้นแล้วหลังจากพยายามหลบเลี่ยงมาสองปีกว่าคือเขากลัวมากโทษใครไม่ได้ต้องแก้ปัญหากันไป
วันนี้ได้พิสูจน์อีกครั้งว่าพ่อแม่ทำได้ทุกอย่างเพื่อลูกเสมอ

เราสองคนต้องมาแย่งชิงกันว่าใครจะพีชีพเพื่อดูแลลูก
หลายคนก็รู้อยู่ว่าต้องใกล้ชิดลูกมีโอกาส
คนที่ใกล้ชิดก็จะมีโอกาสติดโควิดเหมือนกัน
ถ้าจะให้พูดอะไรคงต้องขอร้องใครก็ตามที่ทราบว่าตัวเองเนี่ยมีความเสี่ยง
ที่เขาบอกต้องกักตัวกักตัวน่ะนะฮะอย่าออกมาถูก
หรือทราบว่าตนหรือคนในครอบครัวติดโควิดอย่างแรกเลย
เป็นการรับผิดชอบส่วนรวมเนี่ยกรุณาแจ้งให้คนใกล้ตัวเนี่ยได้รู้ก่อน
เพื่อให้เขาจัดการวางแผนการป้องกันการรักษา
อย่ารอให้รู้เองผมคิดว่าการติดโควิดมันคืออุบัติเหตุ
ไม่มีใครอยากเจอไม่มีใครอยากติดแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วกรุณาแจ้งให้ทราบด้วยกันเถอะ
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกผมแล้วก็เด็กคนอื่นไม่ใช่ลูกเขาคนเดียว
คือมีเด็กในชั้นเรียนด้วยเนี่ยนะคือผู้ปกครองบางท่านเนี่ยไม่ยอมแจ้งให้ทางโรงเรียนทราบ
ว่าแบบลูกมีอาการเสี่ยงหรืออะไรอย่างเงี้ยจนในที่สุดกว่าจะรู้ว่าติดเชื้อ
ก็ติดกันไปหลายคนในห้องแล้ว มันคือความรับผิดชอบต่อสังคมส่วนรวม เรียนที่ไหนวะเนี่ย
คุณไม่ผิดที่ติดโควิดแต่คุณผิดที่ปิดบังข้อมูล
ป่านนี้ครอบครัวเราคงไปอยู่ดาวอังคารกันแล้ว อืมเนี่ย เนาะ
โทรไปถาม นางหน่อยดิ สงสารน่ะ สงสารทีกอะ เด็กๆติด เยอะอืม
ดูดิไปเรียนไปเจออย่างเงี้โอ้โห แล้วตอนนี้เขากลับมาเรียนหนังสือกันแล้ว
เพราะว่าบางโรงเรียนก็เปิด แต่แต่บางโรงเรียนเขาจะมีมาตรการ

คือไม่มีออนไลน์แต่ว่าให้เด็กไปเรียน
แต่เขาจะมีมาตรการของเขาอะไรอย่างเงี้ยผมก็มี

พักสักครู่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ

พอเห็นภาพนี้ออกไปนะคะมันแย่งซีนมากจริง

คือไอจีของโพลิพลัสจัดให้นี่แหละค่ะ
มีการลงภาพของคุณดิวอริสรา
พร้อมระบุแคปชั่นบอกว่าลูกดิวสวยมาก

คนก็เลยไปโฟกัสที่แหวนนี่แหละค่ะ
เป็นแหวนเพชรจากไฮแบรนด์เจอเวอรี่ชั้นสูงของอเมริกา

ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานเกือบศัตวรรษ
ประกอบไปด้วยเพชรทรงลูกแพร่สามเม็ด

บนตัวเรือนแพตตินัมนะคะ
คนก็เลยไปโฟกัสที่แหวนนี่แหละค่ะ

อืม

เป็นสิบล้านนะเป็นสิบล้านหลักสิบล้าน
นี่แหละค่ะ อะโอเค
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันก่อนครบทรงชาติ
โมงสี่สิบห้านาทีวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีฮะ

ใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา